ช่วงนี้ต้องบอกว่าใครมีกำลังพอช่วยกันได้ก็อยากจะให้ช่วยเหลือกันจริงผมเข้าใจแหละ
หลายคนเขาก็ทำเต็มที่แล้วช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้ถ้ามีโอกาสนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย
อยากจะพาไปดูน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านที่เขาไม่ทอดทิ้งกันในยามที่ลำบากเป็นอย่างไร
ไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อวบสีสันน่ากินน่าทานนี่คือลูกพลับ ลูกพลับครับของเด็ดของดีชาวไทยภูเขา ว้าวกี่พับอะ

บ้านใหม่ร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
คือตอนนี้เนี่ยผมจะบอกแบบนี้ว่า
พวกเขาเนี่ยนะฮะกำลังประสบปัญหาเนื่องจากผลผลิตออกมา
มากจำนวนมากเลยนะ
แต่ขายไม่ได้ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีเลย
ช่วงนี้ต้องยอมรับนะหลายที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวได้รับปัญหาหมดนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าคนกลางก็หายไปด้วยเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็ไม่ได้มาจะส่งออกก็ลำบากอีกช่วงนี้นะครับ
เอางี้ละกันอย่างที่ผมบอกฮะคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็เลยร่วมกับกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านใหม่ร่องกล้านะครับ
จับมือกันฮะเปิดพื้นที่ใหม่เลย
นำผลผลิตกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ
มาวางขายที่ริมถนนเรียบแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออก
ด้านหน้าแพร่ภูฟ้าไทยซึ่งเป็นทำเลทอง

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปแวะซื้อกันได้ไงครับคุณผู้ชมครับ
คุณใบตองคุณชิสาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ชาวบ้านเขาออกมาซื้อโอ้โหเรียกว่าอยากจะมาช่วยเหลือกันนะครับ ยังไงคะ
ผลตอบรับดีจริงเลยนะครับแวะอุดหนุนกันเพียบ
คือมันเป็นผลไม้ที่หาทานยากอยู่เหมือนกันนะลูกพลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะในประเทศไทยของเรานะครับ
เอางี้ละกันนะครับใครที่อยู่ไกลไม่ได้อยู่พิศนุโลกอาจจะอยากช่วยเหลือทำไงเดียวคุณชนะ

อย่างนี้ละกันไปอุดหนุนลูกพลับของกลุ่มเกษตรกรชาวไทยภูเขาเผ่ามงบ้านใหม่ร่องกล้ากันได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วตั้งหลายเบอร์ผมบอกสักเบอร์หนึ่งแล้วกัน ค่ะ
ลองโทรไปกันดูนะครับ
ดิฉันยังอยากทานพอดีเลยเดี๋ยวโทรไปนะคะ